วันนี้เห็นแบมแบมเขาตามกงตายโอ้ใช่
เอฟซีเหล่าอากาเซมาเพียบแล้วคือแบมแบมแบบเดินทักทายน่ารักมาก
แบมแบมนะคะมาเยือนถึงที่นะคะมาเข้าร่วมรายการข่าวใส่ไข่เมื่อวานนี้ค่ะ
พิธีกรก็มีพี่หนุ่มกัญชัยพี่มดดำพี่รถเมย์รอต้อนรับอยู่ในสตูค่ะ
ครั้งนี้นะน้องแบมแบมตั้งใจจะมาฝากโปรเจกต์ใหญ่นะ ยี่สิบสาม นะ ทู ยี่สิบ
ก็เป็นโชว์เดี่ยวครั้งแรกของน้องแบมแบม
ใครจะไปคิดว่าแบมแบมอยู่กับคกกับสากแล้วมันน่ารักขนาดนี้
เป็นเมนูสุดโปรดของแบมแบมเขาคุณผู้ชมค่ะแล้วลีลาการตำรู้เลยว่าเซียนจริงไม่ธรรมดา
รวมไปถึงจัดเมนูโปรดอย่างแมลงทอดไม้ชิมด้วยอร่อยคุณค่ะ
แล้วมาเยือนถิ่นแบบนี้ไทยรัฐเราขึ้นชื่อเรื่องความเชื่อตัวลงตัวเลข
ก็ต้องถามแบมแบมกันหน่อยว่าได้ฉายาแบมแบมของขลังเนี่ยมันไม่ได้มาง่ายนะ
งานนี้ก็เลยต้องขอเลขเด็ดจากเจ้าตัวซะหน่อยจะเป็นยังไงนั้นไปฟังแบมแบมค่ะ
ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องบังเอิญหรือยังไงครับผม

ผมก็เลยลองครับประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วผมก็ลองซื้อหวยดู

แต่ตอนนี้ที่ได้ยินมาคือห้าสองเนี่ยหมดแล้วนะ

๑๓๗อะไรนะครับผม
น่าไปลองดูนะ

รวมไปถึงเลขวันที่จัดงานวันที่๒๗

แล้วก็อีกหนึ่งเลขดิฉันตาไว

สากก็มีตัวเลขขึ้นมาเหมือนกัน
นี่สามห้าไปเลยแม่จ๋าหลายคนบอกว่ามองให้ละเอียด

ที่ได้มาข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะของเรา
แล้วก็บอกด้วยว่าคุณแม่เป็นแฟนรายการของไทยรัฐทีวี

คอยพูดถึงผมถึงงานผมตลอดเวลา

อยากออกมาแบบเจอพี่ๆเขาสักรอบหนึ่งอยู่แล้ว
พี่มดดำใช่ผมตอนแรกก็จะออกมาทะเลาะกันครับแต่ว่า
ไม่เอาจริงๆผมกับพี่มดดำคือเรา ไม่มีปัญหากันตั้งแต่แรกแล้ว
เป็น moment ที่แบบหลายๆคนน่าจะแบบรอคอย
ก็น่าจะสนุกดีครับ หล่อทุกอนูหล่อทุกจุดหันซ้ายหันขวาหันหน้าตรงนี่แหละถูกต้องหล่อ สามร้อย เปอร์เซ็นต์ อืม เนาะ หล่อใจดีด้วยนะคะยิ้มแย้มให้ทักทายแฟนคลับตลอดเลย